สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญ
ที่ครอบครัวของคุณเปิ้ลจากจังหวัดฉะเชิงเศร้า
จะร่วมกันกู้วิกฤตของครอบครัว
ด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
วันนี้ครอบครัวของเรามาทั้งหมดหกท่านด้วยกันนะครับ
แต่คำถามมีอยู่เพียงห้าข้อนะครับ
แล้วก็ตอบให้ถูกเพียงสี่ข้อเท่านั้น
คำถามนั้นก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับครอบครัว
แล้วก็เรื่องใกล้ตัวของครอบครัวเราทั้งหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นสบายในวันนี้ทุกคนพร้อมนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพี่เปิ้ลขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
เปิ้ลครับคำถามทั้งหมดนี้มีด้วยกันห้าเรื่อง
ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้น เรื่องที่สี่ศิลปะ เรื่องที่ห้าวันสำคัญ เปตองนี่น่าจะเป็นไหม
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นน่าจะเป็น

ศิลปะนี่น้องนัทหรือนูริยะ ขอตอบข้อจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เลือกแล้วเรื่องแรกที่คุณเปิ้ลจะเลือกตอบคือเรื่อง

จังหวัดฉะเชิงเซาครับ
ต้นเป็นคนฉะเชิงเซาโดยกำเนิดหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนปทุมธานีค่ะ

ประมาณ ยี่สิบ ปีได้ค่ะ ยี่สิบ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของฉะเชิงเซาบ้างล่ะ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดฉะเชิงเทรา มีอาณาเขตติดกับจังหวัดอื่นกี่จังหวัด
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าจังหวัด
ตัวเลือกที่สองหกจังหวัด
ตัวเลือกที่สามเจ็ดจังหวัด
และตัวเลือกที่สี่ แปดจังหวัดครับ ปทุมธานี สมุทรปราการ กรุงเทพ นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี จันทบุรี
พอเห็นคำถามฉะเชิงเทราแล้วคิดว่า น่าจะตอบได้อะค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกที่เท่าไหร่ครับ

ตัวเลือกที่สี่แปดจังหวัดครับ
ผมจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้
เดี๋ยวเราตอบคำถามให้หมดทั้งสี่ข้อแล้วเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

คุณเปิ้ลจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณเปิ้ลจะเลือกเรื่องไหนให้น้องไหมขึ้นมาตอบคำถามครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันสี่เรื่อง

เรื่องการประถมพยาบาลเบื้องต้น

เรื่องวันสำคัญ

ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้น้องไหมครับ
เขาเป็นแชมป์จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เอาละครับถ้าอย่างนั้นคงจะไม่ผิดหวังแน่
ขอเชิญน้องไหมขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ทำไมถึงรักในกีฬานี้ครับ

คุณครูตอนแรกครูเขาจะเอาหนูไปแข่งตอนแรกหนูก็ไม่ค่อยมั่นใจ
พอทีนี้เล่นไปนานๆก็เลยมั่นใจก็เลยชอบเล่นไปเลย
เก่งมากเลยนะถือว่าเรามีพรแสวงนะ
แล้วก็มีพรสวรรค์ด้วยนะลูก

โอ้โหเป็นแชมป์จังหวัดแล้วเด็กตัวเท่านี้เอง
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสหพันธ์เปตองนานาชาติ
เป็นประเทศที่เท่าไหร่ของโลก

ยี่สิบ สิบเจ็ด
คิดว่าน่าจะใช่ก็มั่นใจอยู่

น้องไหมพร้อมแล้วจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบเจ็ดครับ
น้องใหม่ลูกหนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูจะให้นิขึ้นมาตอบคำถามเรื่องใดครับ
เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะลูก
เรื่องการผสมพยาบาลเบื้องต้น

ขอเชิญคุณนิขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ที่เรียนวิชาศิลปะลูกเราเรียนกันมา
จริงศิลปะนี้เขาก็มีตั้งแต่ปฐมมาแล้วเนอะ

โดยเฉพาะมีการเรียนผสมสีด้วย

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใด ไม่ใช่สีคู่ ตรงข้ามกัน

ปกติไม่ชอบไม่ค่อยชอบวาดรูป

เพราะว่าศิลปะเป็นอะไรที่หนูไม่ชอบเลย

นูริยะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันในช่วงหน้านะครับ
นุริยะจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูเลือกให้ตะตุ๋ยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
แล้วจะเลือกให้ตาขึ้นมาตอบคำถามในเรื่องไหนครับ

เลือกการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ยากนะ
ตาเขาเรียนสายนี้ค่ะ

ตุ๋ยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เป็นจริงอย่างที่หลานบอกเอาไว้ใช่ไหมครับ
น้าเคยเรียนในด้านนี้มาเหรอครับ

เรียนเรียนจบเทียบเท่า

เคยครับ ประเภทหยุดหายใจก็มี

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เมื่อพบผู้ที่มีอาการบาดเจ็บ

ควรโทรสายด่วนหมายเลขอะไร

เคยสังเกตตามหน่วยรถกู้ชีพลา
สายด่วนเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย
รู้แต่ว่าหนึ่งหกแล้วก็มีเก้า
แต่ผมตัดข้อหนึ่งข้อสองแน่นอนเลยมันมีห้า

ตุ๋ยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่ครับหนึ่งหกหกเก้า
ตัวเลือกที่สี่ หนึ่งหกหกเก้าครับ
ให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ตอนนี้คำถามทั้งหมดสี่เรื่องได้ตอบกันครบแล้ว
เรามาฟังคำเฉลยกันในช่วงหน้านะครับว่า

ด้วยการตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
คุณผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณเปิ้ลจากจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ในช่วงหน้าครับกับเกมต่อชีวิตครับ
ถ้าสามารถถูกอีกหนึ่งข้อนั่นหมายความว่าครอบครัวนี้จะได้เงินแสนหนึ่งนะครับ

แล้วจะได้ลุ้นเงินล้านกันไหม